ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงฝาแฝดที่ตัวติดกันเลย
อย่างหน้าอกเนี่ยติดกันเลย ต้องใช้ชีวิตร่วมกัน ใช่
ใช้ร่างกายร่วมกันผมเชื่อว่าผู้คนทั้งโลกเนี่ย
ต้องคิดถึงแฝดสยาม แฝดสยามอินจันทร์ ใช่ทุกคนรู้จักไง
ค่ะ ใช่ค่ะ คู่แรกของโลกเลยนะฮะ ณปัจจุบันนี้
ในเมืองไทยเรายังมีแฝดสยามอยู่นะครับ น้องปิ่นและน้องปาน ค่ะ ใช่
อ่าไปดูนะฮะน้องปิ่นน้องปานครับ
นี่ฮะ มีคนไปเจอน้องแล้วถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อก
แฝดสยามที่ยังเหลืออยู่
ค่ะ อ่าโอ้โหคนฮือฮากันมากนะฮะทุกผู้ชมครับ
จะเห็นว่าช่วงหน้าอกเนี่ยช่วงลำตัวน้องนี่ติดกันนะครับ
นี่ฮะ แล้วก็มาโพสต์เอาไว้นะครับ
คือหลังจากที่คลิปติ๊กต๊อกนี้ถูกโพสต์ออกไปถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ย
คนมาแสดงความเห็นมาสอบถามเยอะเลยนะฮะ ค่ะใช่ค่ะ
บางคนบอกโอ้โหนี่เพิ่งเห็นนะเพิ่งทราบว่า
เมืองไทยเรายังมีแฝดสยามหลงเหลืออยู่นะครับ บางคนก็เคยรู้จักน้องมาแล้วนะฮะ
จนลืมไปแล้วก็มี บางคนมาเม้นบอก ใช่ค่ะ
เอานี่โตเป็นนุ่มน้อยสาวน้อยแล้วเหรอลูกอ่า
อยากให้หน่วยงานช่วยจัดหาอุปกรณ์ช่วยพยุงเดินให้น้องจะดีมาก
แต่ว่าที่คอมเมนต์บอกว่าโตเป็นหนุ่มน้อยสาวน้อยเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าจริงๆน้องทั้งสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะคะ
แต่ว่าคือคนนึงเขาชอบผมสั้นอีกคนเขาชอบผมยาว คือคนเขาก็โพสต์ตอบ
ว่าเอาเรื่องอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์ช่วยพยุงเนี่ยมีครับอ่า
แต่ย่าเขาต้องการให้น้องออกกำลังกายขาจะได้แข็งแรง อ้าว ค่ะ
ส่วนเรื่องแฝดชายหญิงเนี่ยก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ ใช่
บอกน้องเป็นสาวทั้งคู่ค่ะ แต่คนนึงชอบไว้ผมยาวอีกคนชอบผมสั้น อืม ค่ะ
น้องผมยาวชื่อน้องปิ่น น้องผมสั้นชื่อน้องปาน อ่า อืม ค่ะ
แล้วก็อธิบายต่ออีกบอกถ้าจำไม่ผิดเนี่ย รู้สึกว่าน้องจะมีขาคนละข้าง อ่า
ขาข้างซ้ายของน้องปาน ขาข้างขวาของน้องปิ่น อืม
เวลาเดินน้องทั้งสองต้องช่วยกันบังคับขาคนละข้าง ค่ะ
เพื่อที่จะได้เดินได้เสียอย่างสะดวกอืมนี่นะฮะอ่า
น้องปิ่นกับน้องปานนะ น้องผมยาวชื่อน้องปิ่น ค่ะ
ผมสั้นชื่อน้องปานนะครับหลังจากนั้นก็เลยมีคนมาถามเยอะเลย
บอกทานอาหารกันยังไงทานแล้วอาหารเขาเขาแบ่งกันแบบไหนอะไรยังไง
มีคนที่โพสต์บอกตอบคำถามนะฮะบอกน้องเนี่ยมีคนละส่วนกัน
นะมีแต่ช่วงล่างใช้ร่วมกัน กระเพาะอาหารก็ของใครของมันนะฮะอืม
คือแยกกัน ค่ะ แยกกัน ตั้งแต่ช่วงล่างเนี่ยขานี่แหละที่ว่าใช้ร่วมกันนะครับ
น้องทั้งสองคนเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับทุกผู้ชมครับ บ้านอยู่ที่ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
สิบเอ็ดล้านวิวนี่ผู้สื่อข่าวของเราไปหาที่บ้านน้องปินกับน้องปานอ่านี่ย่าแจ่มใสอ่า
อายุสิบสามปีเจ็ดเดือน เด็กหญิงทั้งคู่นะ อุ้ยสดใสน่ารักเชียว ค่ะ
หน้าตาน่ารักมากนะ ใช่นี่ ฝาแฝดนี่ หน้าเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะเหมือนกันเลย
บางทีมันจะมีแบบแฝดแบบเหมือนคนละฝาพี่อุ๋ย อ่าคล้ายๆเฉยๆ บางคนก็ไม่เหมือน
แต่ไม่เหมือน น่ารัก ดูสิเห็นไหมฮะเห็นผู้ สื่อข่าวของเรามานี่ก็นี่
นี่แฝดอินจันทร์ในอดีตเห็นไหม แฝดอินจันทร์ ทีมงานเราไปหาภาพมานะ
แฝดสยามคู่แรกของโลกเนี่ยแฝดติดกันช่วงหน้าอกและลำ ตัวติดกันเนี่ย ใช่
ค่ะ เขาเลยตั้งชื่อว่าแฝดสยาม เพราะเป็นคู่แรกของโลกนู่นฮะ อืม
เกิดเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ สองร้อยสิบเอ็ด ปีมาแล้ว
แฝดอินจันทร์ท่านเสียชีวิตเมื่อสิบเจ็ดมกราคม
สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นะฮะมีอายุหกสิบสองปี เกิดที่สมุทรสงคราม ค่ะ
จริงอายุยืนเหมือนกันนะคะ ใช่ส่วนน้องปิ่นน้องปานเนี่ย
อยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะฮะท่านผู้ชมครับนี่วันนี้เราไปหามานะฮะ
น้องปิ่นคือเด็กหญิงจรูนพันธ์ร่มโพเย็นน้องปานเด็กหญิงจรูนโรดร่มโพเย็นนะครับ
ปัจจุบันอายุสิบสามปีเจ็ดเดือนนะฮะยืนได้เดินได้นั่งได้ นี่เห็นไหม
ใช้ชีวิตตามปกติเลย ร่าเริงสดใส ทั้งคู่บอกว่าก็ใช้ชีวิตปกตินะ
ไปโรงเรียนได้ เจอเพื่อนเล่นกับเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนแถวบ้าน
ชอบวิ่งเล่นมาก อ่าน้องปิ่นน้องปานบอกชอบวิ่งเล่น อ่า ก็นี่นี่นี่นี่จักรยาน

ว่าเขาให้ไปเป็นครูเราเราจะสอนอะไรเป็นพิเศษ ไม่รู้ค่ะ เป็นไงบ้าง

เรียนที่โรงเรียนเนี่ยสนุกไหม มีเพื่อนเยอะ สนุกค่ะ แล้วมีเพื่อนเยอะไหม เยอะ แล้ว

เป็นไงบ้าง ดีค่ะ ส่วนใหญ่เล่นอะไรกันเนี่ย นั่งโม้กัน นี่ อยากเป็นครูทั้งคู่ แล้วถ้าปิ่นกับปานอยากสอนคนละวิชาทำยังไง ค่ะ
อ่าทำไง ก็
ต้องไปด้วยกันนะ ต้องไปสอนด้วยกัน ช่วยกันสอนกันแล้วกัน
ผัดกันคนละรอบก็ได้นี่เออคนละวิชา
อีกฝั่งหนึ่งก็เตรียมการสอนอีกวิชาหนึ่งไป

น่ารักจริงแต่เวลาเดินแล้วเมื่อกี้เห็นเขาปั่นจักรยาน
มันต้องใช้ความสมัครสมานสามัคคีพอสมควรนะพี่ อุ๋ย ใช่
แล้วต้องออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงด้วยเหมือนที่มีคนถามในคอมเมนต์ในติ๊กต๊อก

อยากให้มีเครื่องช่วยพยุงเดินช่วยเหลือน้องแต่คุณย่าของน้องเนี่ยบอกอยากให้หลานเนี่ยขาแข็งแรง

ดูแลจากทีมแพทย์นะคะจากกรุงเทพนี่แหละ
ดูแลกันใกล้ชิดเลยแล้วไม่ต้องห่วงนะ
เรื่องใช้เครื่องช่วยพยุงอะไรกันเนี่ยนะคะ
เพราะว่าย่ายืนยันเด็กเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคม
ได้เหมือนคนปกติทั่วไปค่ะ
เป็นห่วง
ไม่นะ ก็เหมือนว่าเราก็ มันไปกะไปเกณฑ์อะไรไม่ได้

คือเราก็ห่วงอย่างเดียว

กลัวแบบไม่ทันคนอื่นค่ะ

น้องปิ่นน้องปานเกิดมาเนี่ยคือลำตัวอะไรลักษณะไหน

น้องปิ่นน้องปาเนี่ยเกิดเมื่อแปดมกราคมนะคะปีสองพันห้าร้อย
เขาก็จะมีศีรษะคือแยกจากกันเลย
แต่ว่าก็คือศีรษะแล้วก็มีสองศีรษะมีสองลำตัว
มีสี่แขนสองขา

ลำตัวติดกันตั้งแต่ช่วงสะโพกลงไปค่ะพี่อุ๋ย
แล้วนอกจากนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าน้องเนี่ยควบคุมบังคับขาคนละข้างได้เป็นอย่างดีรู้ใจกันค่ะ
และเป็นที่รักของเพื่อนในโรงเรียน
ไม่ต้องไปห่วงกันเลยว่าน้องจะถูกว่าแปลกแยกอะไรหรือเปล่า

ทำไมผม เห็นรอยยิ้มของน้องปิ่นน้องปานแล้วผมชื่นใจจังเลย ชื่นใจ
มันสดใสมันมีพลังมันรู้สึกว่าน้องเขาแบบเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาเขาเป็นอะไรเลยเขา โอ้โหเขา เขามีพลังมากนะ
คือรู้สึกว่ารอยยิ้มของเขามันเหมือนกับเขาสู้แล้วมันไม่รู้สึกว่าเอ๊ะที่ฉันเป็นอยู่มันคือจุดด้อยหรือเป็นอะไรหรือเปล่า

แล้วผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นน้องปิ่นน้องปานเนี่ยรู้สึกเหมือนกันอย่างแน่นอน